กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
ถึงแนวคิดของประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่จะให้นักเรียนเกรดเฉลี่ยไม่ถึง สองจุด
จ่ายค่าเล่าเรียนเองในการเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่๑
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีนักวิชาการด้านการศึกษาบางส่วน
ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยแล้วนะครับ
โดยบอกว่าขัดต่อกฎหมายการศึกษาพื้นฐาน
ในขณะที่ปัญหาในเรื่องของการเปิดภาคเรียน
ในระดับอุดมศึกษาก็ได้มีการสำรวจความคิดเห็น
ที่ระบุนะครับว่าการเปิดปิดเทอมแบบอาเซียน

หลังจากสถาบันอุดมศึกษาของไทยได้ประกาศปรับเปลี่ยนการเปิดปิดภาคเรียนตามกลุ่มประเทศอาเซียน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมติที่ประชุมอธิการบดีหรือทปอ.
เพื่อรองรับการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและอาจารย์จากต่างประเทศ
แต่สองปีที่ผ่านมากลับไม่ได้ทำให้สถาบันอุดมศึกษาดีขึ้น
ทั้งยังส่งผลกระทบมากกว่าผลดี
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ในฐานะเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของภาครัฐ

ได้จัดทำโพลสำรวจความเห็นผ่านเว็บไซต์ในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
มีผู้ตอบแบบสอบถาม เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
แบ่งเป็นผู้ไม่เห็นด้วยกับการเปิดปิดภาคเรียนแบบอาเซียน

ทั้งนี้มีมหาวิทยาลัยจำนวนไม่น้อยที่จะกลับไปเปิดปิดภาคเรียนตามเดิม
จึงอยากให้ทางทปอ กลับไปทบทวนใหม่
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐกรคิดการ
ประธานที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย
หรือทปศทกล่าวว่า
ความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์และสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน
รวม สี่สิบแปด สถาบันพบว่า
ไม่เห็นด้วยกับการเปิดปิดแบบอาเซียน
เพราะการเรียนในช่วงเดือนเมษายน
ซึ่งมีทั้งวันหยุดสงกรานและวันเชงเม้ง
ทำให้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและวัฒนธรรม
โดยภาคเหนือได้รับผลกระทบมากที่สุด
รองลงมาคือภาคใต้
ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน
สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย

อุปสรรคต่อการสมัครงานของบัณฑิต

คร่อมช่วงที่บริษัทเปิดรับสมัครงาน
และบัณฑิตยังไม่มีใบจบการศึกษา
เกิดความไม่สอดคล้องกับช่วงของการประเมินผลงาน

มีปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี
เพราะเทอมแรกยังไม่สิ้นสุด
นักศึกษาฝึกสอนคณะครูศาสตร์
ต้องลงพื้นที่ฝึกสอนในโรงเรียนของสพ
ซึ่งยังคงเปิดปิดภาคเรียนตามแบบไทย
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวด้านการศึกษา
หลังจากที่นายศรีราชาวงศาลยางกูล
ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้เตรียมเสนอรัฐบาล
ให้นักเรียนชั้นป หก ที่มีเกรดเฉลี่ยไม่ถึง
ต้องเสียค่าใช้จ่ายในชั้นม หนึ่ง ด้วยตนเอง
ซึ่งทางศาสตราจารย์สมพงษ์จิตประดับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและนวัตกรรมด้านเด็กและเยาวชน
คณะครูรุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเห็นว่า
แนวคิดนี้ขัดต่อหลักกฎหมายการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาตรา สี่สิบสาม ที่ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในการศึกษาไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี
และการแก้ปัญหานโยบายการศึกษาควรแก้ที่หลักสูตรไม่ใช่ตัวผู้เรียน
ทั้งนี้ยังมีการเสนอให้เพิ่มเงินเดือนครูเท่ากับแพทย์
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของครูนั้นไม่เห็นด้วย
เพราะเงินเดือนและสวัสดิการครูมีสัดส่วนที่เหมาะสมอยู่แล้ว ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี